คุณผู้ชมคะไปดูคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งค่ะ
ผู้ชายคนหนึ่งโยนสุนัขลงมาจากตึกห้าชั้นนะคะ
แล้วก็คลิปนี้ถูกเผยแพร่ในโลกโซเชียล
จนตำรวจจับกลุ่มตัวผู้ชายที่อยู่ในคลิปนำไปดำเนินคดีได้แล้วค่ะ
นี่แหละค่ะเป็นคลิปวิดีโอที่ถูกเผยแพร่
โอ้โห ตึกนี้ห้าชั้นนะคุณผู้ชม
โยนสุนัขลงไปเนี่ยค่ะสุนัขสีน้ำตาลพอตกไปถึงพื้นนะ
เสียงสุนัขร้องด้วยความโหยหวนเจ็บปวดคุณผู้ชม
รายงานข่าวบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองเชนนายทางตอนใต้ของอินเดีย
สุนัขตัวนี้ชื่อว่าเจ้าพัทราอายุห้าเดือนเท่านั้น
หลังเกิดเหตุคนใจบุญพามันไปรักษาที่โรงพยาบาลสัตว์
ล่าสุดเจ้าพัทราปลอดภัยแล้วนะคะ
แต่คุณหมอบอกว่าพัทรายังช็อก ยังช็อกอยู่ตกใจ
ต้องใช้เวลา สามถึงสี่ สัปดาห์ละค่ะ
กว่าจะดีขึ้นกว่าจะกลับมาเดินได้ตามปกติ
คือไม่ตายนะ บาดเจ็บโชคดีรอดมา ค่ะ

คนไปแจ้งตำรวจค่ะแล้ว ก็นำคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานให้ตำรวจ เออ
ตำรวจก็เปิดดูเลยแล้วตำรวจก็ไปตามจับกลุ่มตัว
ผู้ชายที่อยู่ในคลิปชื่อนายโกธมานสุธาชาญ

คนถ่ายคือนายอชิชพอลทั้งคู่เป็นนักศึกษาวิทยาลัยแพทย์ในท้องถิ่น
มีข่าวว่าทั้งคู่ถูกจับแล้วค่ะแล้วก็จะนำตัวขึ้นศาลวันนี้
ซึ่งที่อินเดียมีกฎหมายคุ้มครองสัตว์และป้องกันการทารุณกรรมสัตว์นะคะ
ก็จะเอาผิดคนที่ทำร้ายทารุณสัตว์หรือว่าพยายามฆ่าสัตว์ด้วยความคึกขนองแบบนี้
เขามีกฎหมายเอาผิดก็ต้องนำตัวสองคนไปลงโทษตามกฎหมาย
คนโยนและคนถ่ายคลิปด้วยค่ะ